ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี
ของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความรักช่างเป็นคำที่ยิ่งใหญ่
แต่การกระทำที่เกิดจากความรักในหัวใจนั้นมันยิ่งใหญ่กว่า
อย่างเช่นครอบครัวที่มาอยู่บนเวทีชีวิตของเราในวันนี้ครับ
เราไปชมเรื่องราวชีวิตนี้พร้อมกันครับ
ฉันเปิดร้านมาประมาณยี่สิบกว่าปีจ้ะ
อยู่กับหลานสามคนจ้า
หลานคนโตชื่อน้องมิ้น

ฉันชื่อนางเข็ม พงประหลัดจ้า อายุเจ็ดสิบสองจ้า มีอาชีพค้าขายเล็กๆน้อยๆจ้า

เอานมจืดนะครับเป็นแพ็คอะ

ครับขอบคุณครับ
ฉันต้องเลี้ยงหลานมาด้วยแขนข้างเดียว
แต่ก่อนฉันทำหัวอาหารหมูจ้า วันนั้นพอติดเครื่องแล้ว
ก็หั่นพอหั่นได้ไปหน่อยเดียว มือติดเครื่อง
ฉันก็คิดจะทำแบบไหนที่จะให้ออกจากเครื่องได้

ในใจว่าถ้าไม่ดึงก็ต้องตาย
ฉันก็ตัดสินใจเอาเท้ายันเครื่องเพื่อให้มือหลุดออกมาจากเครื่อง
หลังที่แขนฉันขาดแล้วฉันก็เลยไปซื้อ

พอได้ขายเลี้ยงหลาน
ขายของรายได้มันก็น้อย
พอขายได้มาก็ต้องไปซื้อของที่ตลาดมาขาย

บางทีทุนก็ไม่ได้ฉันต้องไปกู้เงินเข้ามาย้อนเป็นหนี้เป็นสินน่ะ
ฉันคิดว่าถ้าฉันไม่ขายของฉันจะเอาเงินให้ส่งหลานเรียน
ค่ารถโรงเรียนคนหนึ่งคนหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะจ๊ะ
คนโตแปดร้อยคนที่สองหกร้อย

ฉันก็คิดว่าเออปลูกผัก
หรือพวกผักบุ้งหรือว่าตะไคร้หรือว่าข่ามาปลูก
การที่หนูมีย่าแขนเดียวคือหนูไม่อายค่ะ

เขาเป็นคน ทำกรรมช่วย
ป่า

มีปลาฉันก็มาแวะใส่เกลือเรียบร้อยนี่

ให้เป็นเดือนสองเดือนมันก็เป็นทำทยอยไว้นะจ๊ะ

อันไหนพอจะงอกเงยก็หามา

หนูก็คิดในใจแล้วค่ะ

มันควรที่จะไปทุ่มอยู่ที่ย่าคนเดียวเหรออะไรอย่าง

ถ้ามีเทศกาลเขาทำหกโมงเช้าไปถึงเที่ยงคืน
ห่วงอย่างเดียวคือรถเคอลาเป็นอันตราย
เปลี่ยวไฟก็ไม่มีมีส่องแค่ทางเข้าบ้าน
พอเข้ามาในก็มืดตึ๊บแล้วมีทางรถไฟกว่าจะมาผ่านมา

ย่าไม่ต้องคิดมากแล้วนะ เงินเดือนหนูอ
พอเงินเขาออกเขาก็มาให้ฉันอะ

ดีใจว่าหลานจะได้เรียน
ช่วงโควิดน้องมิ้นก็ตกงาน

ความเป็นอยู่ก็ยิ่งจะลำบาก
พอขันใช้จ่ายมันก็ต้องใช้ทุกวัน
ย่าบอกว่าเนี่ยมีพวก
ความฝันของย่าคืออยากให้หนูเรียนจบค่ะ
ความสุขแล้วก็เป้าหมายของหนูในตอนนี้คือ
มีแค่ย่าอยู่กับหนูทุกวันในชีวิต
เพราะว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีย่าก็
กำลังใจเราก็หายเยอะเหมือนกันค่ะ
ในชีวิตก็แทบเป็นศูนย์เลยถ้าไม่มีย่า
ย่าเป็นโรคเบาหวานไขมัน แล้วก็ความดันค่ะ
อย่างเบาหวานเนี่ยหนูน่าห่วงค่ะเพราะว่า
คือจะเป็นปุ๊บก็เป็นขึ้นมาแบบง่ายเลย
ที่ย่าสอนมาหนูว่าหนูทำได้ค่ะ

เขาสอนเราให้ประหยัดแล้วก็ควรจะประหยัด
เราพอใช้สิ่งไหนได้แล้วก็คือใช้สิ่งนั้นนะคะ

รักยายมากเลยค่ะ
เพราะย่าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กจนโตครับ
เปรียบเสมือนเหมือนแม่นะครับ
ถ้าหนูไม่มีหนูก็ไม่อยู่จะอยู่ยังไงไม่รู้ครับ
หลานทั้งสามคนนี้ฉันก็ห่วงเขาหมดทั้งสามเลยจ้ะ
เพราะว่าเราเลี้ยงเขามาเขาก็กระตันอยู่ทุกคนเนี่ย
ทุกวันนี้ใจทั้งใจทั้งกายสู้
เพราะว่าฉันจะสู้จนสุดที่ว่าหลานฉันเรียนจบเนี่ย
ถ้าฉันไม่ตายซะก่อนฉันอยากเห็นใบยาตีของหลานนี่มากที่สุดเลย

ความสุขที่สุดเลยนะขอหลานแค่เรียนจบแล้วใช้หนี้เขาได้แค่นั้น
ย่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วในชีวิต
ไม่จำเป็นต้องมีเงินแต่ย่าจำเป็นที่จะต้องมีลมหายใจเพื่อพวกหนู

แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้หลาน
แล้วอีกส่วนหนึ่งว่าจะไป ต่อสเล้ง
เพราะคิดว่าจะเอาผักที่บ้านน่ะ

แต่ว่าตอนนี้มีแต่รถเครื่องก็ไปได้น้อย

ถุงมือจ้ะมันดึงตรงไม่ใช่ใบมีดนะจ๊ะ
มันกึ๊ดฉันก็เรียกเขาช่วยพอเรียกให้เขาช่วยก็ไม่มีใครได้ยิน
ฉันก็ตัดสินใจดึงให้ขาด ถ้าไม่ขาดคอก็ขาด
แขนมีถึงมีข้างเดียวนะครับคุณผู้ชมเห็นป่ะว่า
ปลูกผักหักฟื้นนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างเลยอะย่า
ในใบไม้ใบย่าอะไรที่บ้านเขาเก็บขายแหลกลานหมดแหลกลานหมด
ไม่หน่อไม้ก็มี ฉันซับเองฉันวางไว้ฉันก็สับไอ้มิ้นขำ
แล้วก็เอาใส่กระปุกไปปุ๊กน้ำโพลิสเนี่ย ยัดใส่ยัดใส่
ดองจ้ะดองใส่เกลือเสร็จแล้วก็ดองแล้วย่าไปเอาหน่อไม้ที่ไหนมาดอง
หลังบ้านน่ะมีอยู่ห้าหกกอจ้ะมีหน่อไม้ด้วยจ้ามีหน่อไม้มีตะไคร่
มีขาเองมะกรูดเอง แล้วเด็กๆช่วยไหมลูกเด็กๆช่วยปลูกไหม
ใครปลูกอะไรบ้างเปล่าปลูกอะไร ปลูก ตะไคร้แล้วก็ ผักบุ้งผักชี
น้องมายปลูกไหม ปลูกอะไรลูก ปลูกค่ะ ก็ช่วยยายขุดดินแล้วก็แบบว่าเอา
ผักที่อยากจะปลูกค่ะลงอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นพวกขา พวก กระชายค่ะ
อันนี้คงไม่ต้องถามแล้วอันนี้คงต้องทำมาก่อนน้องอะถูกป่ะ
ต้องช่วยมาก่อนแล้วล่ะเห็นบอกว่าเป็นเป็นเหมือนแม่บ้านคนหนึ่งเลยอะ
ย่าภูมิใจในตัวหลานแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับ นิสัยต่างกันไหม? ก็
ก็นิสัยเขาก็ไม่ต่างกันเท่าไรหรอกจ้ะเขาเหมือนว่าพี่เป็นแม่แม่แบบเนอะ
พี่ทำไงเขาก็เหมือนจะทำตามแล้วเขาบอกกันเขาก็เชื่อฟังกันอะ
พี่มิ้นบอกยังไงเขาก็เชื่อพี่บอกว่า ไม่ วันนี้ทำโน่นทำนี่เขาก็ทำเลยนะ
เออเจ้าเปาคือกัน เพราะมิ้นเขาถือว่าคุมน้องได้น้องเก่ง
ถ้ามีเวลาเขาก็นั่งทำการบ้านกันบอกกัน เลี้ยงเขาอบรมบ่มเพาะเขาขนาดเนี้ย
ความหวังสูงสุดของย่าคืออะไร คืออยากให้เขาเรียนจบจ้ะ
ทุกคนก็จะได้มีวิชาหากินตอนแรกที่บอกให้น้องมิ้นออกอะจะร่องนะ
แล้วพอย่ามาพูดอย่างนั้นแล้วมิ้นรู้สึกยังไงลูกที่ย่ามาขอร้อง
วินาทีนั้นหนูตัดสินใจว่าโอเคคือให้ย่าพูดไปก่อน
ให้ย่ารู้สึกอย่างนั้นไปก่อน
หนูใจหนูไม่ยอมอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าการเรียนมันเป็นสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราให้มันดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา
ถ้าเราไม่เรียนเราจะเอาเหมือนเครื่องมือชนิดหนึ่งอะค่ะถ้าเราไม่มีเครื่องมือเราก็ไปต่อไม่ได้ค่ะ
แล้วหลังจากวินาทีนั้นอะไรเกิดขึ้นลูก
ในหัวคิดนี่คิดแล้วค่ะ
เงินจะมาจากทางไหนได้บ้าง
พอปิดเทอมได้แค่วันเดียวหนูก็ไปสมัคร

ค่ะเขาก็โอเคให้ลองทำ
ถัดมาเลยที่โรงเรียนเขาก็เปิดรับนักศึกษาใหม่

แล้วที่เรียนใหม่ลูกในมสี่ใช่ไหม

มสี่เนี่ยเห็นบอกว่าเขาเรียกค่าเทอมเท่าไหร่เขาเรียกค่าค่าเข้าเท่าไหร่นะ
เขาเรียกค่าเทอมมันพันห้าเกือบพันหกอะค่ะ
แล้วหนูมีสตังค์ไปให้โรงเรียนครบเหรอลูก
หนูก็ไปขอร้องพี่ผู้จัดการค่ะ
ว่าพี่คะหนูขอเบิกเงินสักพันหนึ่ง
พอหนูเบิกมาแล้วหนูก็ลางานเขาหนึ่งวัน
แล้วก็พาย่าไปที่โรงเรียนใหม่
เงินมันไม่พอพันห้าใช่ไหมคะ
ย่าก็เปิดคุยกับครูเลยว่า
ครูคะย่าก็ยกมือไหว้ด้วย
หลานฉันมีเงินแค่พันเดียว
เรียนได้ไหมคะอะไรอย่างนี้
ครูก็ให้เขียนใบผ่อนผันไว้ค่ะ

เขาให้นัดมาเอาตังค์วันรุ่งขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้หนูก็ไปเอาตังค์
ตอนนั้นหนูทำงานได้หนึ่งหมื่นสี่พันกว่าบาท

ย่าก็ทั้งกอดทั้งร้องไห้
ดีใจทุกอย่างว่าทำได้

เพราะว่าหนูเป็นเด็กที่มันเหมือน
มันรู้ว่าจะต้องบริหารจัดการอย่างไร

ถ้าวันนั้นถ้าเกิดว่าเราหยุดเรียนไป

แต่หนูว่าพยายามดิ้นลนที่จะต้องเรียนต่อให้ได้

แล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนคุณย่าด้วย
แล้วมันกลายเป็นมีเงินอีกส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือครอบครัวได้ด้วย
จริงนะชื่นใจเลย
วันนี้มิ้นและเด็กอยากจะบอกอะไรกับคุณย่าที่แสนดี

จะเรียนให้จบจะเป็นเด็กดี

หนูขอให้ย่าอยู่กับหนูนาน

นะ รักยายนะครับ

กู้เขามามาลงทุน

เพราะว่านั่นแหละงานก็ทำไม่ได้

พอหลานเริ่มเข้าโรงเรียนก็ยิ่งแย่

ก็กะว่าถ้าเผื่อว่าตอนนั้นเนี่ยร้านมันขายได้บ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ก็จะได้เงินเนี่ยไปส่งดอกเขาใช่
แต่ร้านมันเกิดขายไม่ได้จริงขายไม่ได้
แล้วก็ค่าโรงร่ำโรงเรียนก็มาประเดประดังเข้ามาจ้ะ

มีหนี้ก็ประมาณเกือบแสนนะจ๊ะ
แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิตย่าจะนำเงินไปทำอะไรครับ
ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้เป็นทุนศึกษาหลานครับ
ส่วนหนึ่งก็ว่าจะไป เอาเงินตัวนี้ไปต่อสเล้งรถเครื่องมีรถเครื่องอยู่คันหนึ่ง
ครับ เออต่อมาก็จะเอาไปขายพวกปลาร่าหอมกระเทียมหรือผักที่เราปลูกไว้
ไปขายที่ตลาดนัด วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับคุณย่าครับขอบคุณมาก

คุณผู้ชมครับหยาดเหงื่อที่เปียกชุ่มอยู่ในหัวใจของคนที่เป็นปู่ย่าตายาย
ก็เหมือนน้ำทิพย์ที่ฉโลมกายให้มีพลังใจสู้เพื่อหลาน
ครอบครัวของคุณย่าเข็มนะครับ และช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเรามาเป็น
กำลังใจให้ย่าเข็มและหลานได้พิชิตโจทย์ทั้งสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุด
หนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จัดชุดเครื่องต้มยำจำนวนห้าสิบชุดภายในเวลาสามนาที